หมี่ยำไทยที่ร้านป้าน้อยแห่งอำเภอกระสังกันแล้วนะคะ ตอนนี้เมนูพร้อม เครื่องเคียงพร้อม คนชิมก็พร้อมแล้วด้วยเรา
ชาติจะออกมาแบบไหนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
พร้อมที่จะชิมหมี่ยำกระสังแล้วนะครับหมี่ยำในตำนานของอำเภอกระสังแห่งนี้นะฮะและ

ที่สามค่ะ ค่ะ อะโอเคงั้นเดี๋ยวขอชิมก่อน แล้วค่อยมานั่งพูดคุยกันนะครับ วิธีการทานทานยังไง สอนหน่อย อะยังไงครับ ช้อนเลยค่ะ ตักเลยค่ะ
กินไปเลยเหรอ แล้วเครื่องเคียงต่างต่างล่ะฮะ ค่ะกินเลยค่ะ แกนตามหลังเนี่ยค่ะ
ก็คือทานนี้ก่อนแล้วค่อยเอาเครื่องแก้มแก้มตามหลังนะฮะ ค่ะ ค่ะอร่อยไหมคะ
หอมปลาป่นเนอะ ค่ะค่ะ อืมมันจะหอมหอม หอมหอมด้วยเครื่องสมุนไพร
มุนไพรค่ะพวกตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะแล้วก็ปลาป่นจะหอม ค่ะ ตะไคร้ใบแมงลัก แล้วก็ปลาป่น
มันก็เผ็ดซะด้วยขนาดใส่พริกนิดเดียวเอง ใส่นิดเดียวยังเผ็ด
อืมพริกเผ็ดค่ะพริก ก็กินกับเครื่องแก้มแบบนี้ ค่ะแล้วก็ผักค่ะ
เครื่องเคียงค่ะ ถามถึงประวัติความเป็นมาดีกว่าแม่
จุดเริ่มต้นของเมนูนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แม่ของยายมาอยู่ที่นี่
ก็เลยลองเอาตะไคร้มา ซอยแล้วก็ตำแล้วก็ยำในเส้นนะคะแล้วใส่ใบหอมกับปลาป่น
จุดเริ่มตั้งแต่แรกเลยคุณยายก็คือคุณแม่ของคุณยายอีกที ค่ะ
คุณแม่ของคุณแม่อีกทีเรียกว่าคุณยายใช่ครับผมคุณยายมาอยู่ที่นี่
เป็นคนที่ไหน คนโคราชย้ายมาอยู่ที่อำเภอกระสัง คนโคราชค่ะ
จังหวัดบุรีรำแห่งนี้ยึดอาชีพอะไรครับ ยึดอาชีพขาย
ขายหมี่นี่เหรอไหนไหน เส้นแห้งนี่แหละค่ะ
คือ อ๋อนี่นี่คือ ขายเส้นแห้ง ทำเส้นแห้งขายค่ะ
ทำเส้นแห้งนี้ขายค่ะเส้นนี้เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างครับ
ค่ะผัดไทยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ค่ะ ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
จากนั้นเนี่ยระหว่างทำนี้อยู่ว่าง เอาเส้น จ้ะว่างก็เลย
สด ลองยำกินดู จากของที่มีในพื้นที่ เส้นสดนี่มาลองยำดู ค่ะยำกิน ดูค่ะ
แล้วให้คนแถวนี้ชิม แล้วครูบอกว่า ให้พวกครูมาชิมค่ะ ครูก็บอกว่าอร่อยดี
อร่อยดี เมื่อก่อนขายนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้ ค่ะเขาก็เลยมาซื้อเรื่อย สลึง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

เป็นยังไงบ้างที่รู้สึกว่าเป็นต้นตำรับหรือว่าตำนานของเมนูอาหารที่คิดค้นขึ้นมาเองจากต้นตระกูลของเรา
คุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีอาชีพขายมาตลอดมานี่ค่ะ
วันวันนี้ขายได้สักกี่จาน เป็นร้อยจานเหมือนกัน
เลยค่ะ ค่ะถึงอยู่ค่ะ เฮ้ย
คนที่มาทานส่วนใหญ่นี่คนจากที่ไหน

คนต่างอำเภอมาทานไหม มามาค่ะมาทาน

แล้วเขามาทานแล้วเขาบ้างถูกปาก
ค่ะอร่อยเป็นของฝากก็ได้ค่ะ

แล้วเวลาไปฝักนี่จะเป็นฝักยังไงครับเป็นลักษณะ
แยกเครื่องไปค่ะแยกเส้นแยกเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ยำรวมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็สามารถที่จะทานได้เลย

หมี่ยำอำเภอกระสังแห่งนี้นะครับผม

ลองมาทานเมนูที่
คิดค้นขึ้นมาจากต้นตระกูลของเรา

เป็นมาทานหมี่ยำที่กระสังนะคะ
ทำไม มากระสังไม่ได้ทานมียำ

เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายก็ข้ามทางรถไฟมาเลย
ครับ อืม ค่ะเข้ามาในโรงเรียนอนุบาลกระสังค่ะ หาแม่น้อยมี

น้อยหมี่ยำไทยเปิดปิดกี่โมงครับทางร้าน

ก็คือแปดโมงถึงสี่โมงเย็น

หยุดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวลงแดงค่ะเดี๋ยวลงแดง.
ลงแดงลูกค้าไม่ได้ทานหมี่ยำลงแดงเลย

เดี๋ยวผมจะรับประทานหมี่ยำอำเภอกระสังอย่างอร่อยนะ
แต่จะให้ดีนะในบรรยากาศฝนพร่ำแบบนี้เนี่ย

ทำงานลำบากเหลือเกินนะครับผมอะโอเคเดี๋ยวผมจะชิมไปคุณยายร้องเพลงเลยนะ ฝนหลังล้นมาน้ำ
ตาฉันไหลลิน จำฝนล้นดิน ไหลเลยไม่สิ้นไหลลินเหมือนดังคำ ที่เธอลอยกองร้องเป็นเพลงพร่ำต่างคอเคียรักหวานอันชื่นช่ำรักเอ๋ยใหญ่ทำให้มอง
แม้ได้ทานหมี่ยำในตำนานแล้วยังมีบุคคลในตำนานอย่างป้าน้อยมาร้องขับกล่อมบทเพลงเก่าให้ได้ฟังกันอีก
ช่างชิวอะไรเบอร์นั้นคะคุณน็อต

อ่าวันนี้กลับมาเจอกับผมเชฟตุลและพี่น็อตอีกครั้งนะครับ

ก่อนมาเชฟโทรหาผมว่าอยากทำเมนูเส้นสไตล์ญี่ปุ่น

เมนูนั้นก็คือราเมนซุปมะเขือเทศ
อ่าราเมนซุปมะเขือเทศนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็รู้แล้วว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ
เริ่มขั้นตอนวิธีการทำกันดีกว่านะฮะ

เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นไว้ใจผมครับ

หลายคนงงว่าทำน้ำซุปทำไมต้องมาเริ่มจากการผัดอะไร
หอมกระเทียมเนี่ยถ้าเราผัดก่อน
จะมีความหอมหวานอีกแบบหนึ่ง
ที่ถ้าเราเอาไปต้มอย่างเดียวเนี่ยจะไม่มี
พอมะเขือเทศที่ใส่ลงไปเริ่มร้อนแล้ว
จัดการใส่น้ำซุปลงไปเลยนะครับ
เราก็จัดการเคี่ยวเขานิดนึงนะครับ
ให้รสชาติของมะเขือเทศหอมใหญ่กระเทียมพวกนี้

เชฟครับเส้นเสร็จแล้วผักก็เสร็จแล้วนะครับผม

จากนั้นเนี่ยผมจะเพิ่มความเข้มข้น
หอมมันให้กับซุปตัวนี้นะครับ
ด้วยการใส่นมข้นจืดคาเนชั่นนะครับ
ที่ใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
สามารถนำไปใช้หมัก แกงหรือทำซุปแบบนี้ก็ได้

แล้วตอนนี้นะครับมีขนาดใหม่กระป๋องเล็ก
เหมาะกับครอบครัวเล็กและสะดวกยิ่งขึ้น
เพราะเป็นฝาพร้อมเปิดมีติดครัวไว้
รับรองว่าการเข้าครัวของคุณจะสบายขึ้นเยอะเลยล่ะครับ

เพื่อพร้อมที่จะเอาน้ำราเมนเนี่ย

อืมยิ่งทานเส้นพร้อมกับซุปนะเชฟครับผมยิ่งอร่อยเข้ากันได้ดีมากเลยแถมมีกลิ่นหอมลงประวัติด้วยนะครับบอกให้เลยว่าเมนูนี้นี่เอาไป๕ดาวขอบคุณมากครับผมอาทิตย์นี้เราทานราเมนกันไปแล้วนะครับครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะทำก๋วยเตี๋ยวแกงให้พี่กินก๋วยเตี๋ยวแกงนึกภาพไม่ออกใช่ไหมน่าสนใ
เราสองคนไปกินราเมนกันดีกว่าเนาะ ไปครับ ครับผมช่วงหน้ามาเรียนรู้เรื่องราวและลิ้มรสความอร่อยกันต่อ
กับเมนูยากิโซบะผัดฉ่าจากเชฟชาวอีสานที่มี
บการณ์ด้านอาหารญี่ปุ่นมานานถึง สิบห้า ปี อดใจรอสัก